อีกเรื่องหนึ่งมีคนที่โพสต์ว่า
รถเก๋งของเธอเนี่ยโอ้โห
ทำไมมันเหมือนพาไปเล่นสงกรานหรือไง
มันเกิดอะไรขึ้นเป็นขาวเป็นด่างเต็มคัน
เดี๋ยวก่อนนะคุณวันก่อนเราเพิ่งนำเสนอเรื่องกรีดรถใช่ไหมที่มาแบบมาด่าว่าเมียน้อย
คราวนี้นี่มาโดนแบบนี้ไม่ใช่กรณีเดียวกันใช่ไหม?
ครับผมนี่รถปูนปูนมันกระเด็นใส่รถคันนี้นะครับ
ที่มีหยดน้ำปูกระเด็นเลอะไปทั่วทั้งคันเลย
ถ้าเป็นช่วงสงกรานเขาสาดแป้งกันมา

แล้วทีนี้มันก็เกิดคำถามไงตอนแรกเลยนะ
ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเห็นรูปก็แบบว่าเอ้ย
รถนี้คือเขาไปมีเรื่องอะไรกับใครมาหรือเปล่า

สาดสีใส่รถคันนี้หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าคนที่โพสต์ซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ย
มีการโพสต์ออกมาและระบุข้อความว่า
ปูนสมัยนี้แย่มาก

คิดว่าเล่นสงกรานรถเป็นหิมะเลย
ปูนกระเด็นเต็มรถเลยจ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง

ซึ่งกรณีนี้ทำให้คนรักรถที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรง

โดยหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
ก็ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันมากมาย

แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเห็นใจเจ้าของรถ
รวมถึงแนะนำว่าให้รีบไปล้าง
เพราะปูนมันอาจจะแบบเกาะจนสีมันหลุดมันลอกได้

เราเห็นขี้นกมาตกอยู่หน้ารถเราใช่ไหม
อย่าคิดว่าล้างง่ายนะคุณมันกัดสีเราด้วย

ให้รีบเอาอะไรกระดาษชุบน้ำเช็ดออกไปก่อนใช่ไหม
ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้แล้วรอเป็นสัปดาห์ไปล้างรถทีเดียวนี่

แต่คราวนี้เป็นปูนโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ

กับนางสาวนันทพรโตสุกผู้ที่โพสต์เรื่องนี้
เล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุ
จอดรถไว้บนถนนอ่อนนุษย์ลาดกระบัง

พบว่าสภาพรถมันเต็มไปด้วยปูนเปลือเปื้อนทั้งคัน
เธอจำรถแทบไม่ได้เลยนะครับ
แล้วเธอก็สอบถามแฟนนุ่มที่นั่งอยู่ในรถ
คำตอบแบบนี้บอกว่ามีรถปูนวิ่งผ่านมาแล้วคาดว่าใส่ปูนมาเยอะเกินไป
ประกอบกับถนนแถวนั้นมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันขลุมันขระใช่ไหมฮะ
ทำให้ปูนกระฉอกมาโดนรถ
หล่นใส่พื้นถนนย่านนั้นเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลย
ตามเส้นทางต่างระยะทางยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
และเจ้าของรถยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ารู้สึกตกใจมาก

ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลังจากเกิดเหตุก็รีบกลับมาล้างล้างออกครับ
แล้วก็เตรียมนำรถไปตรวจสอบที่ศูนย์
ได้รับความเสียหายอย่างอื่นอีกหรือไม่
แล้วก็ปูนมันกัดสีรถเข้าไปฝังลึกแล้วหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้จะให้เจ้าของบริษัทรถปูนมารับผิดชอบ
พร้อมฝากเตือนผู้ประกอบการให้ระมัดระวัง
หากปูนมันไปหล่นใส่ประชาชน
หรืออาจจะไปหล่นใส่เด็กนะที่เขาเดินอยู่ข้างถนน
ก็อาจจะทำให้รับอันตรายได้นะครับ
แล้วอย่างนี้แฟนนุ่มที่นั่งอยู่ในรถจังหวะนั้น

ไม่รู้ว่าถ่ายทะเบียนรถถ่ายคลิปอะไรไว้หรือเปล่านะคะ
เวลาเราขับรถใกล้รถปูนเราก็กลัวเหมือนกัน
กลัวมันกระเด็นแล้วกลัวปูมันไหลลงมาเลย
ขับรถใหญ่ใกล้รถใหญ่ก็กลัว
ใกล้รถที่บรรทุกของเยอะก็กลัว
ขับอยู่ใกล้รถหรูรถแพงก็กลัว